ระหว่างเนี้ย ได้เจอคนขับรถไหมที่ชนลูกสาวเรา
ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอครับ ภาพก็ยังไม่ได้เห็น
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรู้แค่ว่าลูกเนี่ยถูกรถ
ชนเสียชีวิตทั้งคู่ใช่ครับยังไม่รู้เลยว่า
มีใครเมาแล้วขับไหมอะไรไหมอันนี้ไม่รู้เลยเหรอ?
ตำรวจเข้ามาแจ้งบ้างไหม รู้อีกตอนที่ว่าแม่ดูศพแล้วอะไร
เสร็จแล้วเขาบอกว่าคนขับอยู่ที่โรงพัก
โดนคุมตัวอยู่ แม่ก็เลยไปไปดู ไปดู อ่า อ๋อ
แต่ตำรวจกัน วันที่เกิดเหตุนั่นแหละ ครับผม
ได้ไปที่โรงพักมาก่อนได้เจอคนขับแล้ว
อ่าคนขับนี่เป็นผู้ชายนะ อ่าผู้ชายนะครับ อ่า ใช่
สุวัสดิ์อายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ ตามภาพในกล้องวงจรปิด
ที่คุณแม่บอกไปได้มาตอนหลังอะนะ ตอนที่ไปเจอเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เมาพูดไม่รู้เรื่อง เมาคุยไม่รู้เรื่องเลยครับ เหรอ
นั่งเฉยคุยไม่รู้เรื่องเลย ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์มาเนี่ย
ใช่ ตอนนั้นตำรวจบอกอะไรเราบ้าง ข้อหาการดำเนินคดีอะไร
เกี่ยวกับคนเมาแล้วขับตำรวจได้บอกเราไหม ไม่
ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกเลยครับ ก็เขายุ่งยุ่งกันอยู่อะ
ไปดูปืนไปวัดดูปืน
ไปพิมพ์ลายนิ้วมืออะไรต่ออะไร ปืน ปืนนี่ยังไง

กู้ภัยก็เลยไม่กล้าทำอะไรต้องรอตำรวจมาไง

เขาก็เลยยุ่งอยู่กับสารวนอยู่กับตัวของผู้ต้องหา

มันคุยยังไงตอนนั้นที่โรงพัก
มันก็บอกว่ามันยกมือไหว้แล้ว
อะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เพราะทางเจ้าหน้าที่บอกว่า

แล้วมีใครมาไหมเขามีใคร
เขามีนายจ้างมีญาติมีพี่น้องใครมาติดต่อ

แล้วตอนเขาเขาขับรถมาด้วยกันเขามาคนเดียวใช่ไหมครับ

อะไรเลย

ก็เลยออกมาจากโรงพักแบบ

ต้องเอาลูกกลับบ้านทำศพ

เขาบอกให้แม่ให้แม่กลับกับเด็กก่อน

ระหว่างนั้นก็ได้ยังไม่ได้เจอผู้ต้องหาอะไรอีกเลย
ไม่มีตังค์นะ คือคำว่าไม่มีคือไม่มี ไม่มีคือไม่มีอ่าที่แม่บอกต้องไปรอกู้
เลยนะ ไปกู้มาเท่าไหร่ วันที่น้องเสียแม่มีเงินติดตัวอยู่
สองร้อยหกสิบอืมแล้วก็น้องสาวแม่เอาบัญชีแม่ไปเหมือน
เปิดบริจาคอะ ก็มีเงินซื้อลงจัดงาน ก็ได้มาไม่เท่า
ไหร่หรอก ชาวบ้านก็ช่วยมั่ง แต่แม่ต้องรอวันจันทร์ ที่
ต้องเอารถไปไว้ไปกู้นอกระบบ แล้วก็รอแฟนแม่ไปเรือ
กู้เงินเท่าแก่มา จนวัน จนได้วันที่สามสิบอะถึงจะ
จัดงานศพน้องลดน้ำ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิด
ปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปาก
เปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่
สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐที
นะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ